คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยมีการโพสต์ภาพ
แล้วก็โพสต์เตือนประชาชนให้ระมัดระวัง
คือมีคนร้ายตระเวนทุบรถที่จอดเอาไว้ริมถนนท่าแพรที่เชียงใหม่
แล้วกระจกด้านหน้าก็พังเสียหายสามคน สามคัน
ล่าสุดสามารถจับตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เนี่ยจากภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือหลังจากที่ได้รับแจ้งตำรวจสภเมืองเชียงใหม่
ก็ลงพื้นที่เลยนะคะไปหาข้อมูลไปหาหลักฐานต่าง
แล้วก็ไปเจอข้อมูลจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมช่วงสักประมาณตีสองครึ่ง
ผู้ชายคนนี้รูปร่างสูงใหญ่เลยนะคะ
เสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงสามส่วน
ก็เดินมาจากถนนท่าแพรคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วตอนที่ชายคนนี้เดินมาถึงจุดที่กระบะสีดำจอดอยู่
ผู้ชายคนนี้เขาก็เดินวนไปวนมารอบ
แล้วก็ก้มไปหยิบก้อนหินทุบไปที่กระจกแล้วก็เดินหลบหนีไป
นี่ค่ะ ผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวใส่หมวกคนนี้
ล่าสุดคือตำรวจคุมตัวได้คือนายเจสซี่เอ็ดเวิร์ดลี
อายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอเมริกัน

นายเจสซี่ก็รับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
เพราะว่าในวันเกิดเหตุน่ะเมาดื่มเหล้าไปเยอะ
ต้องเดินกลับโรงแรมที่พักแล้วก็จำเส้นทางไม่ได้
ทีนี้ก็เลยโมโหเอาไงจำเส้นทางไม่ได้
คว้าก้อนหินมาแล้วก็ทุบใส่รถลงมือก่อเหตุแบบนี้

เจ้าของรถก็เรียกค่าเสียหายรวมแล้วห้าหมื่นบาท
แต่ว่านายเจสซี่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
บอกว่ายังไม่มีเงินจะใช้ให้
แล้วเบื้องต้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาด้วย

ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีกับนักท่องเที่ยวรายนี้นะคะ